ท่านผู้ชมครับที่จังหวัดลำพูนนะครับมีพระพิสุรูปหนึ่งอายุหกสิบสองปีแล้ว
ท่านนอนมรณภาพอยู่ในกุฏิค่ะยังเป็นปริศนาอยู่นะครับ
มือข้างซ้ายเนี่ยถือโทรศัพท์มือถือเอาไว้ คือญาติก็ยังงงอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้น
อยากให้ตำรวจเนี่ยช่วยคลี่คลายคดีให้เหลือเกินนะฮะบางคนก็เชื่อว่าเอ๊ะ
หรือว่าท่านจะฉันยาเข้าไปเยอะหลายสูตรหลายขนาดหรือเปล่า นี่นะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไปตรวจสอบกันเนี่ยนี่คือกุฏิของวัดป่าตาน
ตำบลม่วงน้องอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะครับ ช่วง สิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมานี่เองนะฮะ
มีคนไปเจอร่างของพระธวัฒนุชัยท่านอายุหกสิบสองปีเป็นพระลูกวัดนะครับ
นอนมรณภาพอยู่ในกุฏินะฮะโดยในสภาพเนี่ยก็คือมือซ้ายของท่านเนี่ย
ถือโทรศัพท์มือถือเอาไว้นะครับตำรวจสพป่าซางก็เก็บหลักฐานต่าง
นำไปตรวจสอบนะฮะ วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับ
อายุเจ็ดสิบสองปีแล้วคือทางนี่ฮะโยมแม่ของพระเนี่ยบอกว่า
ก่อนหน้านี้พระลูกชายอาภาษณ์ปวดหัวเข่ามานานกว่าสามปี
หลังอาการไม่ดีถึงขั้นเดินบินทบาทไม่ได้
ท่านก็จะให้ญาติกับลูกศิษย์พาไปหาหมอ
ทั้งโรงพยาบาลแล้วก็คลินิกมียาต้องฉันจำนวนมาก
แล้วก็ยังมียาที่ไปซื้อมาฉันเองอีกซื้อมาจากร้านขายยา
ทำให้ถึงขั้นมีอาการท้องผูกต้องใช้สายเนี่ยเป็นต้องใช้ยาสวนทวารอยู่บ่อยครั้งนะครับ
ซึ่งเธอบอกว่าก็พยายามพาพระลูกชายไปหาหมอนะฮะ
แต่พักหลังเนี่ยไม่ยอมไปครับ
อะไรเอามาหมด โอ้กินทางนั้นอะไรเอามาแกสั่งเด็กก็เอามา มากินหมดเลย
โอ้ยกิน เด็กสั่งเด็กเด็กก็เอามา อืมไม่ยังยัง
มันมีอะไรหรอกแค่นี้แหละไม่ได้ติดใจอะไร
ทางแม่ยายก็บอกว่าทางพระลูกเขยเนี่ยเพิ่งโทรศัพท์มาหา
พูดได้คำเดียวก็เสียงเงียบไปเลย ค่ะ
ก็พยายามโทรกลับมาหาแต่พระก็ไม่รับสายเลยมาหาที่กุฏิฮะ
เคาะกุฏิเรียกไม่มีเสียงตอบรับอีกพบว่าถูกล็อกจากข้างใน
ตัดสินใจไปบอกลูกศิษย์วัดแล้วมาช่วยกันพังประตูนะครับ
พอพังเข้าไปก็พบร่างของพระธวัชชัยเนี่ย ท่านนอนแน่นิ่งอยู่แล้ว
มีโทรศัพท์มือถือค้างอยู่ที่มือซ้ายอยู่แถวข้างแก้ม
พระลูกวัดป่าตานรูปหนึ่งนะฮะพระชาญชัยนะครับท่านอาศัยอยู่กุฏิ
ใกล้กันกับพระธวัฒน์นะฮะ ท่านบอกว่าท่านมีอาการปวดขา
เวลานั่งเวลาลุกยืนจะล้มจนระยะหลังไม่ได้ออกบินทบาท
ซึ่งอาการนี้ท่านเป็นหลังจากไปรับวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้าเข็มที่สองมา
แล้วก็ยังพบว่าท่านชอบต้มยาสมุนไพรฉันเองด้วยนะครับ
เมื่อวานนี้ พระที่มรณภาพท่านตื่นตอนตีสองก็ผิดจากทุกวันที่มักตื่นตอนตีสี่
ท่านก็ลุกไปกวาดลานวัดตอนตีสามซึ่งแปลกกว่าทุกวันด้วย
เมื่อช่วงเช้ายังนำอาหารไปให้ฉันมาทราบอีกทีท่านมรณภาพแล้ว
เราก็ถามว่าเป็นไงถ่ายมั่งยังอะไรแกมาบ่นเรื่องถ่ายก็พอดีลูกเขาซื้อซื้อยาสวนมาให้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกมันไม่ถ่ายเลยอย่างเงี้ยเมื่อวานนะ เมื่อวานไม่ถ่ายเลย
ท่านว่าไง ทางญาติไม่ติดใจสาเหตุการมรณภาพของพระธวัฒน์ท่านนะครับ
แต่ว่าตำรวจบอกว่าก็ต้องส่งร่างของท่านไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนก่อนนะครับ
เพื่อสรุปสาเหตุของการมรณภาพว่าเกิดจากอะไรนะครับ
แต่เบื้องต้นเนี่ยไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายอย่างอื่นนะฮะ